ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยน ยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ อืม สด ให้เยอะ อืม
วันนี้คนดูรายการคุณเยอะเยอะนะจริงเขาบอกอู้เหมือนดูละคร
ผมก็งงเหมือนกันวันนี้วันนี้ผมก็ช็อกมีเรื่องช็อกในรายการก็ตกใจเหมือนกัน
จริงป่ะเป็นแบบว่าเขาบอกว่าเป็นอะไรที่ทำให้คนไทยคลายเครียดได้เยอะอะ จริง
เพราะว่าโอเคเราปกติเปิดทีวีมาก็จะเจอแต่ข่าวโควิดเออทำให้แบบว่าทฤษฎีของการทำทีวีไทยเนี่ย
เราจะต้องทำอะไรผ่อนคลายแล้วจริงเนาะ ในรายการเขาขายเลยนะ
อะไรนะเขาเอาอะไรมาขายนะขายมะม่วงวะ
ไม่ใช่คือยุงอย่าไปพูดอย่างนั้นคือคือคือคือน้องก็คงจะอัดอั้นนั่นแหละตัวตัวผู้หญิงที่ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็เลย อืมอืม
คือเขาก็มาพูดในมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาคงไม่ไปรักกับผู้ชายคนนี้หรอก
เพราะเขาเองเหมือนกับก็ทำงานบริการ เพราะฉะนั้นเขามองว่า ผู้ชายเนี่ยก็เป็นเป็นลูกค้าเพราะฉะนั้นก็คงไม่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอถามต่อไปมันก็เริ่มความมีเรื่องคือมันมีเรื่องงงเรื่องเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะมันเอ๊ะมันยังไงวะหลายอย่างไง
เออพี่หนุ่มถามนิดนึงได้ไหมคะตอนติดต่อติดต่อฝั่งอะฝั่งฝั่งอีกฝั่งนึงมาเนี่ยเขารู้

คือเรื่องของเรื่องอะพี่ติดต่อภรรยาหลวงเนี่ยมาออกรายการตั้งแต่เมื่อวันจันทร์
เออเพราะว่ามันมีเรื่องของคลิปออกมาจำได้ไหมที่ที่บ้านเขาโดนถล่ม

พอออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็มีข่าวเนี่ยออกมาบอกว่าฝ่ายชาทางทีมงานก็วิ่งมาบอกว่า
ฝ่ายชายเนี่ยตัวสามีเนี่ยติดต่อเข้ามาเขาบอกว่าฝ่ายหญิงพูดไม่ตรงข้อเท็จจริง

อ๋อตอนนั้นก็คือข่าวเดียวกันข่าวที่ตอนนั้นเขาบอกว่าเมียเมียเมียหลวงบุกบ้านเมียน้อยหรือเมียน้อย บุกบ้านเมียหลวงอันนั้นป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่คืออันนี้ที่เป็นข่าวที่ว่า เมียหลวงเนี่ย บอกว่าตัวเองเนี่ยต้องขนลูกออกมาจากบ้าน
เพราะว่าตัวสามีจะพาเมียน้อยเข้าไปอยู่ในบ้าน
ตัวสามีเพราะตอนหลังสามีตามหาไม่เจอ

ก็เลยแบบถล่มบ้านอะไรอย่างเงี้ย

วันนี้บางคนบอกเฮ้ยเรื่องราวคือยังไงอะไรไงคือตามข่าวเนี่ยมันมีคลิปคลิปนี้ออกไป
ใครเป็นคนปล่อยคลิปนี้ออกไปเมียหลวง ก็ก็ภรรยาภรรยาหลวงไง
ใช่ว่าเมียหลวงคนที่มีลูกถูกต้องไหม เขาก็ปล่อยคลิปนี้ออกไปในโลกออนไลน์ ใช่
ว่าเขากำลังจะเอาลูกเขาเนี่ยออกจากบ้านเพราะว่าเดี๋ยวผัวเขาเนี่ยจะเอาเมียน้อยเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้
แล้วก็คนที่ทำลายทั้งหมดนี่คือ สามีเป็นคนที่ทำลายบ้านนี้ทั้งหมด สามี
ไม่คือคือตัวคือตัวผู้หญิงอะอันนี้เป็นบ้านของตัวเมียหลวง
แล้วตัวสามีเนี่ยเขาก็อยู่ที่นี่แหละตอนแรกแต่เขาก็บอกว่าเขาจะเอาตัวตัวแฟนของผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยเขามาอยู่ด้วย
เพราะว่าเขาต้องการที่จะดึงผู้หญิงคนนี้ออกมาจากวงการที่ผู้หญิงคนนี้อยู่
แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนี้ไปทำมาหากินแบบเหมือนทำอาหงอาหารทำอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
จะได้แบบมีรายได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวภรรยาหลวงก็บอกว่าจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
เออเขารับไม่ได้เขาก็เอาลูกเนี่ยหลบหนีออกไปเลยไปอยู่บ้านเพื่อน
ปรากฏว่าตัวสามีก็เหมือนกับมามาตามหาก็ไม่ไม่พอใจอะ ก็มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็โดนแบบพวกเพื่อนๆของทางภรรยามาด่าว่าทำอย่างนี้กับเพื่อนเขาได้ยังไงทำอย่างนี้กับพี่เขาได้ยังไง
เขาก็เลยโมโหก็เลยทำลายบ้านซะ ไม่เคยผมโชคดีผมไม่เคยเจ้าชู้ หนุ่มเคยเป็นไหม
แต่เท่าที่ฉันรู้จักกับเธอมาน่ะข่าวนี้มันเด็กๆสำหรับเธอนะถ้าแต่สมัยก่อนนะฉันคงจะกล้าเล่นแต่ทุกวันนี้ลูกสาวเธอโตมีครอบครัวแล้วฉันก็ไม่ค่อยกล้าเล่น
พอพี่หนุ่มนั่งฟังทั้งหมดทั้งมวลคุยกันสามคนเนี่ยพี่หนุ่มเห็นใจใครคะ

ไม่คือพี่ไม่อยากมารับฟังเรื่องพูดอย่างนี้แต่ว่าพอดีว่าทางฝ่ายชายอะเขาบอกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเขา
ถ้าเกิดพี่จะเอาฝ่ายหญิงมาออกคนเดียว เขาก็เลยบอกว่าเขาอะควรจะต้องมีสิทธิ์ได้พูดบ้าง พี่ก็โอเคงั้นก็มา อืม

ก็เพราะว่าภรรยาเขาเอาลูกออกจากบ้านไปไง

ใช่เขาโกรธตรงที่ว่าเขาขอเจรจาว่าแบบ เหมือนกับขอเคลียร์ทำไมถึงไม่เคลียร์เขาไม่คุยกับเขา อะไรอย่างเงี้ย
เอาลูกออกไปทำไมถูกไหมครับ
ไม่ใช่คือเขาขอเคลียร์ว่าเขาก็เขาก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะผู้ชายจะเอาผู้หญิงเข้าบ้าน
ส่วนเมียก็บอกว่าเขารับไม่ได้ก็เลยออกไป
ผู้ชายก็บอกโอเคงั้นไม่เอาเข้าก็ได้แต่มึงกลับมาบ้านสิอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็บอกเขาไม่กลับแล้วเพราะมันไม่ไหวแล้วทำแบบนี้เขาได้ยังไง
สามีก็เลยโมโหแล้วก็โดนด่าก็เลยแบบทลายบ้าน
อันนี้เมฆขลากับกับไหมแก้วไหมแก้วเลย

ก็ฝ่ายหญิงที่เป็นภรรยาเขาบอกเขาเขาหย่าอยู่แล้วเขาหย่าแล้วเขาหย่าไปแล้ว

ส่วนฝ่ายชายก็บอกไม่เป็นไรก็คือเข้าใจอะไรอย่างนี้
ผมก็เครียดเหมือนกันเนาะเห็นหนุ่มนั่งเครียดเครียดตรงนั้น

พี่ก็งงอยู่ไง ทำตัวไม่ถูก

นี่ มดดำพี่บอกให้นะคือเวลานั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย ตื่นเต้นกว่าเยอะ

คือเราชอบกลับไปคิดว่าสามีเนี่ยเขาน่าจะมีคนอารมณ์ร้อน

เพราะว่าเขาเหมือนกับเขามีเหมือนกับมีภาวะของอารมณ์ที่มันรุนแรงอะ
เราก็ไม่รู้ว่าเวลาฝ่ายเมียเนี่ย

ก็เลยกลัวไงเหมือนเหมือนวันนี้คุณเห็นไหม
ไอ้น้องผู้ชายคนหนึ่งโดนจับไปอะ
ตำรวจเนี้ยตอนนี้ ขอเข้ามาได้ ไปขอเข้ามากันแล้วนะคะ
เห็นป่ะอ่านั่นเขาก็เขาก็เสี้ยตำรวจเห็นไหมพูดจาด่า
ตำรวจโอ้โหแบบตบดาวหลุดอะไรต่างนานาอะไรอย่างนั้น ผมกลัวโดนแบบ เป็นลูกผู้ดีเหรอใช่ไหมคะ
นั้นมองเก็บปากไว้เคี้ยวข้าวดีกว่า หนุ่มหนุ่มอ่อนแอขนาดนั้นเหรอหนุ่มอ่อนแอขนาดนั้นเลยเหรอ

แล้วก็อุ๊ยอยากจะโทรไปด่านุ่มแอคติ้งอะไร
ตกใจอะ ฉันดูแบบว่า acting อะไร
ฉันตั้งใจตั้งใจดูแบบกูตื่นมายังไม่อาบน้ำ
อุตส่าห์ไม่ไปฝังเข็มนั่งดูหนุ่มว่ะ
คือผู้จัดตีท้ายครัวเขานั่งดูกันอยู่แล้วก็สนุกมากสนุกมาก
พูดกันในกรุ๊ปจนฉันต้องไปเปิดดู
อะจริงคือคุณไอ้จ๋ายศินีบอกสนุกมากพี่สนุกมาก
คุณไอ้จ๋าบอกสนุกเหลือเกินจะอะไรว่ามันสนุกอะไรเปิดดูปกติดูอยู่แล้ว
แต่วันนี้จะรีบไปหาหมอไงหมอเหมอไม่ไปหา ไม่หรอกแต่ว่าคือตัว
ตัวตัวภรรยาหลวงเขาก็ไม่ยอมไงเขาก็เขาก็แบบเขาก็เขาก็โวยกลับอะอะไรอย่างเงี้ย
นะโอเคไปโควิดดีกว่า
กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สองหมื่นเก้าร้อยสอง รายด้วยกันค่ะ
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ราย
หายป่วยเพิ่ม สองหมื่นสองพันสองร้อยแปด ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สามร้อยหนึ่ง รายค่ะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยแปดสิบหก รายด้วยกัน
ทางด้านในแพทย์สุภกิจสิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
มีการเปิดเผยถึงเรื่องภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อค่ะ
ท่านบอกว่าจากงานวิจัยการฉีดไข้สลับเข็มสองเข็มเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นอาสาสมัครทดลองพบว่ามีระดับภูมิคุ้มกัน
พบว่ามีค่าเฉลี่ย๑๗๐๐เศษนะคะ
อันนี้ท่านบอกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นมาเป็นหกสิบ
เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มการฉีดต้องรออีกประมาณสองอาทิตย์
ถึงจะทราบผลยืนยันว่าการฉีดวัคซีนสลับยี่ห้อ
อันนี้นายแพทย์สุภกิจท่านบอกเอาไว้นะคะ
ก็คือเอาง่ายวัคซีนไข้ถูกต้องไหมฮะ

แต่ก็แน่นอนครับว่ามีอีกมุมหนึ่งนะครับจากอาจารย์หมอธีรวัตรเหมจุธา นะครับ
ท่านก็มีอีกมุมมองหนึ่งนะท่านก็รู้สึกว่าการฉีดไข้กันเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับ
ถามว่ามันโอเคไหมคือเหมือนกับท่านก็บอกว่าผิดหลัก
เออผิดหลักเอางี้ไหมเดี๋ยวเราต่อสายหาอาจารย์เทียรวรรดิเหมภจุธาหน่อย

จะได้มีอะไรลองลองฟังท่านสักนิดหนึ่ง

นะครับคือทางด้านในแพทย์ธิรวัตรเหมจุธานะครับ
ท่านก็เป็นผู้มนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ท่านได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุบอกว่า
อินโดนีเซียยอมรับวัคซีนซิโนแวคในระยะหลังกันตายได้ เจ็ดสิบเก้า

แล้วก็กันอาการหนักได้เนี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตกจาก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งด้อยลงมาก
แต่ตามข่าวไม่ได้ให้รายละเอียดว่าเกิดจากเดลต้าหรือเปล่า
ส่วนในประเทศไทยไม่มีทางเลือกเนื่องจากวัคซีนอื่น
ไม่มีหรือมีไม่พอดังนั้นต้องฉีดไปก่อนสำหรับ
เซียทางการประกาศว่าจะค่อยๆเลิกใช้วัคซีนซิโนแวค ในระบบการฉีดของประเทศภายในเดือนกันยายนนี้ ทั้งที่ยังมีวัคซีนซิโนแวคเหลืออยู่เขาอีก สิบสี่ ล้านโดส

คือนอกจากนี้ท่านเองยังได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติม
บทพิสูจน์ชัดเจนว่าซิโนแวคสองเข็มเริ่มลดประสิทธิภาพ

บุคลากรทางการแพทย์ก็จะแพร่เชื้อต่อไปให้ผู้ป่วย
ที่หอผู้ป่วยแผนกผ่าตัดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
มีการติดหอผู้ป่วยไปยังผู้ป่วยหลายรายแล้ว
นะฮะคือติดติดพยาบาลติดหมอเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปถึงผู้ป่วย
ก็มีอาการของโควิดแล้วกลับมาใหม่อีก

วันนี้อาจารย์ธีรวัตรอยู่ในสายแล้วคุณหนุ่มครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ

อาจารย์ครับผมขออนุญาตถามอาจารย์นิดนึง

ฉีดไปสองเข็มแล้วก็คือมี

มีทุกหัวระแหงนะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่มีแต่ประเทศไทยอย่างเดียว
นะครับประเทศที่ใช้

นะครับก็เกิดเหตุอย่างนี้นะครับ

ก็เหลืออยู่ในสต็อกประมาณสิบสี่ล้านโดส

ก็จะเลิกใช้นะครับภายในเดือนกันยายนนี้

วัคซีนที่อาจารย์ได้มีการพูดเอาไว้เหมือนกันนะฮะ
ในคำสัมภาษณ์ที่อาจารย์ได้มีการสัมภาษณ์ต่อสื่อต่างเนี่ยบอกว่า
จริงแล้วการไข้วัคซีนระหว่างซีโนแวคไปแอสต้า
อันนี้คือมันยิ่งทำให้รู้สึกประสิทธิภาพมันประสิทธิภาพมันไม่เต็มที่เหรอฮะหรือไงฮะ
ครับเออจริงๆแล้วตรงนี้เองเอ่อค่อนข้างจะใช้
จินตนาการค่อนข้างเยอะ นะครับ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเวลาที่จะไขว้ นะครับหลักการก็คือว่า
แต่ละเข็มของยี่ห้อนั้นจะต้องได้ผลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหากว่า
เราใช้ซิโนแวคเป็นเข็มแรก
ซึ่งเข็มแรกนั้นไม่ได้ผลเลย เพราะมันต้องต่อด้วยเข็มที่สอง
แอสตรานั้นเข็มเดียวก็พอจะมีประสิทธิภาพอยู่บ้าง
พอเอาของที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ มาไขว้อยู่กับมีอะไรบ้าง
สิ่งที่เราหวังว่าหนึ่งบวกหนึ่งนั้นจะได้สี่
มันก็คงจะได้แค่หนึ่งกว่าๆนะครับถ้าหากว่าคิดในแง่ดี
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองข้อมูลนะครับที่พิสูจน์ออกมาแล้ว
นะครับของกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นตามนั้นเอง
ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่ดูรายงานของกระทรวงสาธารณสุข
จะต้องระวังรายงานให้ดี
ว่าระดับของภูมิคุ้มกันที่ขึ้น

แท้จริงแล้วไม่ใช่เป็นระดับภูมิคุ้มกันที่ยับยั้งไวรัสได้

มันเป็นภูมิคุ้มกันที่ไม่ได้ยับยั้ง
เวลาที่เราวัดในเลือดนั้นมันจะมีภูมิคุ้มกันที่เก่ง
กับภูมิคุ้มกันที่เฉย
นะครับ เพราะฉะนั้นที่เห็นว่ามันสูงนั้นแต่จริงๆแล้ว
เมื่อเรามา ดูเฉพาะเจาะจงว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่ยับยั้งนั้น

ดีไม่ดีจะน้อยกว่าด้วยซ้ำ
และในขณะเดียวกันเมื่อเราดูเฉพาะเจาะจงต่อสายพันธุ์เดลต้า นะครับ

แล้วก็พบว่าซีโนแวค

อาจารย์คิดว่าแบบไหนน่าจะดีกว่าคะในมุมมองของอาจารย์
สิ่งที่เป็นข้อมูลชัดเจนในขณะนี้นะครับ
ไม่ว่าของเราทำเองของหลายสถาบันและของกระทรวงสาธารณสุขทำ
ครับ ภูมิภูมิเนี่ยจะขึ้นเอ่อขึ้นไปเรียกว่า เก้าสิบห้าถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการยับยั้งไวรัสได้
และนอกจากนั้นเองยังสามารถสู้กับเดลต้าได้อย่างสมศักดิ์ศรีเลย

อาจารย์ขออนุญาตถามอย่างนี้อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่ารัฐบาลตอนนี้สั่งมาเพิ่มอีกสิบกว่าล้านโดส
แล้วก็น่าจะมีการฉีดไข้แล้วล่ะถูกต้องไหมฮะ
ถ้าสมมุติเราจะต้องบูธบูธเข็มที่สาม
ถูกต้องครับเพราะว่าตรงนี้เอง
มีข้อพิสูจน์เรียบร้อยนะครับว่า
เพิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็จะข้ามสายพันธุ์ได้เก่งขึ้นไปอีก
โอเค อาจารย์ครับผมขออนุญาตถามอีกสักนิดนึงนะฮะเอ่อ
ตรงนี้เองเหมือนกับเหมือนกับว่าเข็มแรกนี่ไม่ค่อยได้เรื่องนะครับ
ไปได้เรื่องนิดหน่อย อืม
ทีนี้ถ้าหากว่าจะถามว่าจะต้องตามด้วยอะไรนะครับ
ถ้าหากว่า คิดตั้งสมมติฐานไว้นะครับ

เพราะฉะนั้นก็ต้องตัดไปเลยอย่างที่บอกกัน

พอดีเมื่อวานนี้ผมมีโอกาสพูดในรายการนี้ไป

ผมก็พยายามพูดเรื่องนี้ไปปรากฏว่าผมพูดในรายการนี้ไป
พอไทยรัฐก็ไปตัดคลิปลงในทวิตเตอร์นะฮะโอ้โหมีคนมาพูดบอกว่า
แหมมึงจะไปฉีดงั้นได้ยังไงบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งมีไม่พออยู่แล้วที่ไปฉีดตามเขตต่างๆ
ต้องให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นคนฉีดสองบอกว่าเอ่อวัคซีนเนี่ย
ไปฉีดในพวกครูหาต่างนานาเนี่ยมันไม่ใช่บัตรที่เอาไว้กาเลือกตั้งนะ
อุณหภูมิเท่าไหร่จะเอาวัคซีนทั้งทั้งที่วันนี้ผมผ่านมาผมก็เห็นเอ่อ
เต็นต์ในการตั้งแล้วก็ฉีดวัคซีนอยู่ริมถนนเหมือนกันเออแต่กลับมามองกันแบบนี้
ผมถามหน่อยไอ้การที่จะฉีดวัคซีนโดยการที่จัดตั้งแบบเนี้ย
ถ้าจะทำจริงมันทำได้ไหมอาจารย์นี่ถามหมอเลยนะ
เป็นทั้งแบบศาสตราจารย์ในแพทย์เลยนะฮะ ครับเออจริงๆแล้ว
เราดูสถานการณ์ตอนนี้คือยามสงคราม นะครับ ถ้าหากว่าเป็นยามปกติ
นะครับฉีดไปเรื่อยนะครับต้องมีหมอต้องมีอะไรต่าง
พวกนั้นอันนั้นคือเรื่องธรรมดา แต่ณขณะนี้คือยามสงครามนะครับ
ที่ประเทศภูฏานเอง นะครับภายในสัปดาห์เดียวก็ฉีดไป ห้าแสน คน
หรือว่าในต่างประเทศเองก็ตามแล้วก็ฉีดวันละล้านคน
ประเทศจีนนี้วันละ เป็นสิบล้านคนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นเองอะไรก็ตามนะครับก็คือยามสงครามนั้นก็คือตัด
พิธีรีตอง นะครับให้คนเข้าถึงได้ง่ายที่สุด
ในพื้นที่ด้วยความสะดวกที่สุด แล้วถ้าฉีดแบบเข้าคูหาเนี่ย
อาจารย์มองไงฮะ เอออันนี้เป็น ความคิดที่เจ๋งมาก
เจ๋งมากใช่ไหมฮะ เพิ่งเพิ่งได้ยินเพิ่งได้ยินกับคุณหนุ่มเมื่อบ่ายนี้นะครับ
เพราะว่าเพราะว่าแนวคิดตรงนี้นะครับ
เป็นแนวคิดที่ทำได้และในขณะเดียวกันนี้ก็สามารถรู้นะครับ
ประชากรในทุกหัวระแหง แต่ว่าถ้า หากว่ามีคนที่ย้ายถิ่นฐานมาทำงาน อืม
นะครับคือย้ายจังหวัดมาตัวนี้ก็ไม่เห็นเป็นไร นะครับ อืม
เพราะว่าบัตรประชาชนก็สามารถที่จะขึ้นได้ แล้วก็ถ้าหากว่ามีเอ่อเอ่อ
ระบบ จะเรียกอะไรล่ะสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ
อะไรต่างก็ตาม Big Data อะไรต่างก็ตามก็สามารถตรวจสอบได้
ตรงนี้ ก็ไม่เห็นเป็นปัญหา นะครับ แล้วก็ใน ครับแล้ว บุคลากร ทางการแพทย์
ถ้าเกิดจำเป็นต้องไปฉีดจริงมีเพียงพอไหมฮะ
ในเป็นเขตเขต เนี่ยครับ เอ่อ เรื่อง ครับเรื่องตรงนี้เองเนี่ย
เราไม่จำเป็นต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์เต็มขั้นก็ได้ อืม
นะครับเพราะว่าคงเห็นแล้วนะครับ
เวลาที่เราไปฉีดยา ก็คือถ้าหากว่ามีคนเตรียมเข็มนะครับ
หลอดฉีดยาให้เรียบร้อยนะครับมีน้ำยาวัคซีนอยู่เรียบร้อย
คนที่ฉีดนั้นนะครับจะเป็นน้องพยาบาลนะครับ
เป็นน้องนักเรียนพยาบาลน้องเรียนแพทย์สัตวแพทย์ทันตแพทย์
นะครับ หรือว่าใครก็ตามที่ได้รับการฝึกอบรม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็น ในยามสงครามใครก็ได้
นะครับอาจจะให้ทราบแนวทางสักประมาณครึ่งชั่วโมง
นะครับ แล้วก็มาช่วยกันฉีดก็ไม่เห็นเสียหายอะไร
ทำได้เหรอฮะ เพื่อให้ทำได้แน่ๆนะครับ
เรื่องเรื่องตัวนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องที่ต้องผ่านพิธีรีตองมาก
ครับที่ต้องผ่านพิธีรีตองนั้นเข้าใจว่าอาจจะกลัวว่าทางกฎหมายไม่อนุมัติ
หรือไม่อนุโลมซึ่งถ้าหากว่าเราเข้าใจว่า
ขณะนี้เราก็ยังอยู่ในยามสงครามที่กำลังแพ้ยับเยินอยู่ขณะนี้
นะครับก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการและขณะเดียวกันนะครับ
ขณะเดียวกันนั้น เอ่อ ก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ทันที เลยอืม
ครับคือที่ผม ครับคือคือที่ถามเนี่ยเพราะว่า จำกัดคอขวดคือ
อยากอยากได้ความกระจ่างครับเพราะบางคนเนี่ยเขาบอกว่า
แหมเสนอแบบนี้กันไปพูดแบบนี้กันไปเนี่ย
ต้องไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้านฉีดแล้วกันเขาว่าอย่างนั้น
และไอ้กรณีของวัคซีนถ้าเกิดต้องไปฉีดในเต็นต์หรือในคูหา
ได้ใช่ไหมฮะ การเก็บการอะไรอย่างเงี้ยครับเออถ้ามี
ถ้ามีการเก็บวัคซีนตรงนี้นะครับจริงๆแล้วก็คือเก็บในอุณหภูมิธรรมดา
เมื่อออกมาจากอุณหภูมิติดลบมหาศาลตรงนั้นก็สามารถอยู่ในอุณหภูมิของตู้เย็นธรรมดาได้
ระยะ หนึ่ง ตู้เย็นธรรมดาได้อ๋อที่เขาบอกลดลบเจ็ดสิบ องศาไม่ใช่ครับและ ครับ
ถ้าสมมุติขนส่งรถต้องลบเจ็ดสิบองศาแต่ถ้าสมมุติเวลาจะไปฉีดนั้น

ลบเจ็ดสิบนั่นแหละคือปัญหาแรกของไฟเซอร์

เวลาที่จะเตรียมยาเรียบร้อย
ตรงนั้นเองสามารถที่จะอยู่ในอุณหภูมิตู้เย็น
หรือว่าอุณหภูมิห้องได้ในระยะหนึ่ง

อย่างนั้นเองครับเวลาที่เราจะฉีดตรงนั้นเอง
ถ้าหากว่าจะฉีดแบบคูหาเลือกตั้งวัคซีน
นะครับ แล้วก็อาจจะใช้วัคซีนอีกประเภทหนึ่งซึ่งอาจจะฉีดง่าย
โดยที่อาจจะไม่ต้องเป็นไฟเซอร์แต่ว่าจะใช้โมเดอร์นาก็ได้
ซึ่งก็เป็นอุณหภูมิตู้เย็นธรรมดาก็ยังได้
โอเคครับผม ได้ครับอาจารย์ครับผม
พอดีเวลาจำกัดต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับ

นะก็ได้ความกระจ่างไม่หรอกเมื่อวานพอเราพูดกันไปเนี่ย

แล้วก็อะไรนะอะไรประมาณว่าแบบ
วัคซีนมันไม่ใช่อะไรนะบัตรบัตร

ระบบไหนก็แล้วแต่แต่ขอให้แบบว่าหาสมการออกมาว่าทำยังไงให้มันง่าย
ทุกวันนี้ลงทะเบียน ไปโต้แย้งในทวิตเตอร์คือบางทีเขาไม่เข้าใจในการเปรียบเทียบไง
เขาไม่เออเขาไม่เข้าใจ ตรงตรงใช่ไหมพี่หนุ่มบอกว่าเนี่ย

คือบัตรการเลือกตั้งคือเจ้าหน้าที่มหาทัยเป็นคนเอามาให้
ไม่ใช่ว่าให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันพาไปฉีดมันก็ไม่ใช่
แค่คิดว่าก็ผิดแล้วนะคือดักตักกะคุณป่วย

เอาก็จริงพอฟังสมมุติเนี่ยหนูบอกว่า

งั้นฉันให้ป้าหยวนที่บ้านฉีดได้เลยไหมล่ะเนี่ย
จากเขาพื้นที่เปียกเขียวอยู่แล้วเดี๋ยวกลายเป็นแบบจากที่จริงเขาอยู่ในป่าในเขาเขาปลอดภัยอย่างนี้
มาถึงจากนู่นจากที่จริงเขาอยู่ในป่าในเขาเขาปลอดภัยอย่างเงี้ยแต่เขารู้ว่าเขาต้องมาฉีดวัคซีนเพราะเขากลัวถูกไหมปรากฏว่าไปเจอคลัสเตอร์ในเมืองเอาไปติดในบ้านอีก
เขาอีกอะใช่ไหมล่ะก็โอเคทุกอย่างมันจะต้องง่ายแหละอย่างที่บอก
มันก็เป็นอะไรถูกผิดก็แล้วแต่เราก็ไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดมันเป็นแค่ข้อเสนอ
อีกเรื่องหนึ่งเมื่อไหร่เราจะขึ้นเครื่องบินไปภูเก็ตได้หรือใครจะจากเมืองนอกเมืองนาจะเข้าภูเก็ตได้ยังไง
ที่ผ่านมาคือสุวรรณภูมิกับดอนเมืองเราไม่ได้แบบว่าใช้งานกันมาสักแป๊บหนึ่งถูกไหมคะ
กระทรวงคมนาคมเขามีการแจ้งค่ะบอกว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเป็นต้นไป
นั้นสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย หรือว่ากพทเตรียมอนุญาตให้สายการบินทำการบินเข้าออกสนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วก็ดอนเมืองได้นะคะเป็นการเฉพาะหน้านี้
เดิมที่รัฐบาลนั้นประกาศห้ามทำการบินในเขตพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดค่ะ
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็สมุทรประการเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินดอนเมืองแล้วก็สุวรรณภูมิ
เบื้องต้นนั้นจะอนุญาตเฉพาะผู้โดยสารต่างประเทศ
ที่สามารถเดินทางมาต่อเครื่อง
เพื่อที่จะมีการเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็สนามบินดอนเมือง
สนามบินภูเก็ตตามโครงการอันนี้คือของภูเก็ตแซนบล็อกนะคะ
โดยจะเป็นเที่ยวบินแบบซิลรูทที่จะมีการกักตัวครบแบบสิบสี่วัน
แล้วก็สามารถเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วก็จังหวัดอื่นได้ตามปกติ
ทั้งนี้ผู้โดยสารต่างประเทศที่จะเดินทางมากับเที่ยวบินซิลรูสได้
ต้องประกอบด้วยสองประเภทก็คือว่าหนึ่ง จะต้องเป็นผู้ที่กักตัวครบสิบสี่วันแล้ว
สามารถเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วก็จังหวัดอื่นได้ตามปกติ
และสองค่ะผู้โดยสารต่างประเทศที่กักตัวยังไม่ครบสิบสี่วัน
แต่ต้องการเดินทางกลับประเทศค่ะอันนี้สามารถเดินทางมาได้โดยผ่านกระบวนการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจากสนามบินภูเก็ต
แล้วก็บินเข้ามาสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็พักรอตรงนั้นนะคะ
จากนั้นเนี่ยสามารถที่จะบินออกนอกประเทศได้เลยอันนี้
จากนี้ค่ะจะมีการขยายระยะเวลาในการต่อเครื่องแล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่สนามบินให้กับผู้โดยสารโดยขยายเวลาเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง
จากเดิมเนี่ยจำกัดไม่เกินสิบสองชั่วโมงเบื้องต้นสนามบินจะทำการจัดพื้นที่เป็นการเฉพาะให้
เพราะอันนี้หลายคนบางทีอาจจะจำเป็นต้องต่อเครื่อง
เป็นเพราะว่าตอนนี้คือเขาบอกว่า คนมาเที่ยวภูเก็ตเวลาจะกลับมาเพราะว่าจะกลับบ้านเขาเขาต้องมาขึ้นที่สุวรรณภูมิ
ปรากฏว่าต้องนั่งรถบัส รถบัสต้องนั่งจากภูเก็ตมากรุงเทพอีกสิบสองชั่วโมงถูกต้องไหมสิบสองชั่วโมงปุ๊บไปคิดเงินเขาอีก
สองอย่างด้วยกันอย่างที่เมื่อกี้เราอธิบายไป คุณหนุ่มรู้ไหมเมื่อกี้ที่เขาบอกวิธีที่คุณหนุ่มอะ
อธิบายนี่ผู้ใหญ่คนหนึ่งส่งมานะมีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกเขาอยู่ญี่ปุ่น
เขาบอกเป็นวิธีเหมือนญี่ปุ่นเลยญี่ปุ่นทำแบบนั้นเขาจะส่งคูปองอะ
เป็นคูปองก่อนนะเขาจะส่งคูปองเนี่ยให้ที่บ้านเนี่ยตามทะเบียนบ้าน
นึกออกมาเขาจะมีคูปองมาเลยว่าเอาคูปองเนี่ยแล้วก็จะโทรไปนัดเพื่อฉีดวัคซีน
เขาบอกว่าบางทีทั้งภรรยาแล้วตอนนี้เด็กอายุสิบสองก็ได้ฉีดแล้วนะฮะ
ไปไฟเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาคูปองที่เขาส่งตามบ้านก็เหมือนกับตอนที่บัตรเลือกตั้ง

เขาก็จะบอกว่าลำดับของเราอยู่ที่เท่าไหร่อืม
ญี่ปุ่นก็ใช้วิธีนั้นเขาส่งเป็นคูปองมาปุ๊บแล้วคุณก็เอาคูปองเนี้ย
ไปเช็คกับสาธารณสุขว่าจะได้ฉีดเมื่อไหร่นัดกันเลยว่าเราเราฉีดกันวันไหนวันไหนอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าญี่ปุ่นทำแบบวิธีที่คุณหนุ่มทำมา
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าบัตรประจำตัวประชาชนทุกคนมีเลขอยู่แล้ว
ข้อมูลแบบสถิติแบบว่าจำนวนปริมาณคนอะไรมันมีอยู่ในนั้นหมดแล้ว
ก็เขาบอกจะทำบัตรประชาชนที่เป็นสมาร์ทไง
เห็นแบบว่าบัตรใบเดียวจะต้องทำทุกอย่างได้ก็เนี่ยแหละก็เริ่มเลย
นายกเขาก็เร่งอยู่แล้วว่าเฮ้ยจะต้องตอบโจทย์ให้เป็นแบบว่าบัตรประชาชนที่สมาร์ทที่
เป็นบัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์ที่แบบว่าทันสมัยที่สุดและตอบโจทย์ได้มากที่สุด
ไม่หรอกคือบางคนอาจจะมองว่าให้ได้วัคซีนเข้ามาก่อนเถอะอะไรอย่างนี้
วัคซีนมาก่อนเธออะไรก็คือเข้าใจนะแต่ว่าคือในช่วงจังหวะเนี้ย
การกระจายวัคซีน การกระจายวัคซีนมันก็สำคัญไงคือบางทีมันไปในที่ที่เดียว
เนี่ยคนไปแออัดอยู่อย่างนั้นแล้วก็ติดเชื้อโควิดกันกลับมาก็มีไง
ซึ่งหลายจังหวัดเขาก็ยังถามว่าวัคซีนของเขาอยู่ไหนเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่เรารู้ว่าเออตอนนี้ปัญหาวัคซีนมันอาจจะไม่พอ
จากเดิมที่บอกว่าจะได้เนี่ยเดือนละ
มีจำนวนเท่าไหร่อยู่ดีก็เหลือห้าถึงหกล้านแล้วจากปกติควรจะได้สิบอะไร
ถูกก็มันก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะฮะนี่ เนี่ยมีเหตุผลบอกอยู่นะ
พักกันสักครู่นึงนะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับกลับมาต่อนะฮะ
เอาพี่หนุ่มคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยเชิญ
แต่กลับเฟลล์เพราะได้ไม่ตรงปก

คือกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดอย่างมากนะฮะ
เขาโพสต์ข้อความเตือนไปดูทาหรณ์
ให้กับทางผู้สั่งซื้อทางออนไลน์นะฮะ
แต่เมื่อสินค้ามาถึงนะครับกลับต้องเฟลล์ครับ

อันนี้คือสิ่งที่เขา

อันภาพนั่นคือต้องเป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายได้อันล่างมาใช่ไหมคะอืม

บอกว่าตนเองเนี่ยเห็นสินค้าในเพจหนึ่ง
ก็เลยเข้าไปสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท

แต่พอเปิดกล่องดูมันไม่ตรงปกนะฮะ

เพราะเห็นคนโพสต์ประจานเพจดังกล่าวหลายคนแล้ว

นี่อุตส่าห์เก็บเงินปลายทางเราน่าจะแกะของดูก่อนนะ
เออครึ่งใบอะที่มันแบบไม่ถูกมอง
บอกมีชาวเน็ตเนี่ยไปแสดงความคิดเห็นกันหลายคนนะฮะ
บ้างก็แชร์ประสบการณ์บอกว่าควรแกะของดูก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน

ก็ไม่รู้จัดการกับมันยังไงดีเหมือนกัน

ก็เนี่ยพี่ฮาน่าเขามีลงไว้อยู่ว่า
ต้องไปแจ้งความยังไงเอาเรื่องยังไงอะไรอย่างนี้

ใช่ไม่ควรใช้เวลาแบบนี้มาเป็นมิจฉาอย่างนี้ไม่ดีค่ะ อืม
เมื่อก่อนนี้เราจะระวังหนึ่งใบกระท่อมเป็นของผิดกฎหมาย
ณวันนี้ประกาศอย่างเป็นทางการ
คุณอนุชาบูรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายรัฐมนตรีเนี่ย
เปิดเผยว่าพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่แปด
มีผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเนี่ย
ให้ปลดพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษ

ประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถปลูกแล้วก็ขายได้แล้ว
เฉพาะใบกระท่อมนะฮะเฉพาะกัญชายังนะ
กัญชายังแบบอู้ที่ไปปลูกกันแบบสู้ตายังนะครับ
รวมทั้งจะมีการปล่อยตัวคือก่อนหน้านี้
คนโดนจับเรื่องใบกระท่อมก็มีถูกต้องไหมแองจี้
ต่างจังหวัดจะโดนเยอะตอนนี้จะต้องปล่อยตัวให้หมด
เพราะมันไม่ผิดกฎหมายแล้วนะฮะตามกฎหมายพืชใบกระท่อมเนี่ย
รู้ไหมว่ามีคนที่โดนจับเรื่องใบกระท่อมกี่คน
เท่าไหร่คะ ที่ตอนนี้โดนจับอยู่พันกว่าคน
พันสามสิบแปดคนต้องปล่อยเขาให้หมดนะฮะ
กระท่อมออกจากยาเสพติดเนี่ยเพราะสามารถลดค่าใช้จ่ายในทั้งส่วนของรัฐ
แล้วก็ผู้ต้องหาเรือนจำเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะฮะ
โดยสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศศึกษาพบว่า
ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคดีเนี่ยที่เข้าสู่การพิจารณาของศาลเนี่ย
เท่ากับ เจ็ดหมื่น กว่าบาท เจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยสิบสอง บาท
ซึ่งคดีข้อหาพืชกระท่อมเนี่ยนะที่ขึ้นสู้สารกันตั้งแต่หนึ่งมกราคม
สู่ศาลนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เนี่ยจนถึงยี่สิบมิถุนายนเนี่ยสองหมื่นกว่าคดี
กว่าคดีอะนะฮะล่าสุดคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
กำชับให้คณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติดเนี่ย
เร่งสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนถึงข้อกฎหมายว่า
ตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาคมเนี่ย
เอาใบกระท่อมมาต้มน้ำนี่คือเขาบอกดีมากนะ
คือใบกระท่อมสมมุติคุณเอามากินเป็นชาเนี่ย

แต่หากมีการไปผสมกับยาเสพติดอื่น

คุกเหมือนเดิมนะฮะ คุณจะไปผสมกับยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผิดกฎหมาย ผิดสิคะ
สำหรับการนำเข้าหรือส่งออกไปต่างประเทศในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ย
ยังไงก็แล้วแต่ถ้าสมมุติจะปลูกเป็นแบบโอ้โหโรงเรือนใหญ่เลย

ต่อไปดาราไต่เต้าแย่งสามีพักกันสักครู่ฮะ

นี่เขาบอกกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลจริงเลย
ได้โพสต์ข้อความเล่าเรื่องของดารา

โดยระบุว่าต่อไปเนี่ยรอร้องเพลงนี้ดังนะ

เลยเพื่อต้องร้องให้ได้เหมือนน้องพรกับน้องเนย

ที่เฮ็ดให้อะไรเนี้ยใช่ไหม ข้อสาม

ยิ่งไร้งานการไต่เต้าเป็นเพื่อความสบาย
ด้วยการแย่งผัวคนอื่นจึงเป็นทางออกสินะ
อยากได้บ้านก็ได้อยากได้กระเป๋า

โดยไม่สนใจเมียหลวงที่เคยอุ้มชู
ถ้ายังไม่เลิกพฤติกรรมแบบนี้
รอรับแรงกระแทกได้เลยนะจ๊ะ
เพราะสังคมไทยเนี่ยเกลียดเรื่องแบบนี้มาก
ล็อตละครเรื่องใหม่ถ้าสะเทือนใคร
ก็แค่รีบกลับตัวด้วยรัก
นะคืออีพิมเมียทนายเจมส์คือใครวะ

อ๋อ แต่ว่าที่เมื่อกี้ถามว่าใครคือใคร

เขาบอกว่าถ้าสมมุติไปอ่านในคอมเมนต์จะดูไปทำ

เขาบอกว่าบางคนก็บอกอาทิตย์มาเข้ามาคอมเมนต์ว่า

วงการบันเทิงนี้แย่งชิงผัวเมียกันจริงเหรอ

เป็นดาราโนเนมมันไม่งามมารยาทไม่ดี

ทำไมเขาถึงอยากดองกับคุณหนุ่มกัญชัย

คุณปองพลเขาเปิดเผยบอกว่าอย่างนี้
แค่รู้สึกว่าในเมื่อพ่อมันเนี่ยเกลียดเราใช่ไหม

เพราะว่าพ่อเขาเนี่ยหวงลูกอยู่แล้ว
แต่เราคิดว่าเกลียดอะไรมักจะได้อย่างนั้น
แล้วเมื่อก่อนเราทั้งคู่ไม่เคยคิดจะมีลูก

ส่วนผมเนี่ยนะก็มีน้องเป็ดน้ำ

อ่าพอดีอีกคนนึงได้ลูกผู้หญิง
ถ้าได้คู่กันจริงเราก็สะใจพี่ป๋องบอกแบบนั้น

เคยบอกเขาเราไม่มีลูกไม่อยากมีลูกใช่ไหม
ก็เคยคุยกับเขาตอนนั้นไม่มีลูก
เขาอยากดองกับพี่นะเขาบอกเขาจะได้สะใจ

คือผมนี่ยกมือไหว้พี่จริงนะฮะ

ใจพี่นี่มันเยี่ยมมากเลยอะ

สมควรแล้วที่ผมเรียกพี่ว่าตัวเฮีย

หนุ่มไอ้หนุ่ม พี่ป๋องนี่พี่ป๋องนี่เป็นตัวเฮียในใจผมเลย ใจพี่เหมือนมัน เยี่ยมจริง ไอ้หนุ่ม มันเหมือน
มันเหมือนพล็อตแบบนิยายกำลังภายในจีนเหมือนกันนะ

นี่นะ จริงเหรอเธอเคยบอกตะป๋องเหรอว่าจะไม่มีลูกด้วยกันตอนสมัยวัยรุ่นใช่ไหมล่ะ

ก็ประมาณนั้นเนี่ยน้ำมันน้ำมันเห็นไหมล่ะ

รายการอะไรนะคะเนี่ย รายการที่ฉันไปออกเนี่ยแหละ
ฉันสนิทกับหนุ่มรายการนี้แหละ ชั่วโมงพิศวง โอ้จำตาได้
เห็นไหมดูดูหน้าไอ้ป๋องเห็นไหม

ไม่ป๋องมากกว่าไอ้ป๋องนี่รุ่นไอ้พี่ป๋องเนี่ยรุ่นพี่ก้องปีไอ้รุ่นพี่ก้องสหรัฐ
เป็นเพื่อนกล้องปิยะเรียนหนังสือด้วยกัน ไม่ใช่
ไม่ใช่กล้องกล้องกล้องสหรัฐเขาอยู่เรียนหนังสือด้วยกันกล้องสหรัฐต้องดู
ป๋องรุ่นเดียวกับพี่ก้องสหรัฐ โอ้ ใช่

สองคน อุ้ยป๋องเก่งนะน้ำยาดีเนาะ
ก็ใช่ไงแล้วเป็นนี่เป็นเบาหวานด้วยนะ

พี่ก็อยู่ของพี่ไปแล้วกันอย่ามายุ่งผมเลย

ก็คือเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคุณเอสุปชัยอีกแล้ว
บอกว่าเขายอมควักเงินหนึ่งล้าน
คือกลายเป็นแชทที่หลายคนฮือฮานะคะ

ไลน์ไปชวนนักปั้นคนดังอย่างคุณเอสุภาชัยบอกว่าพี่เอมาเล่นละครด้วยกันหน่อยแต่ว่า พี่เอเขาบอกเขาปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าจะให้เซ็นเช็คให้หนึ่งล้านบาทแลกกับการไม่เล่นละครพี่เอบอกโดยสาวหนิงเนี่ยนะคะก็ลงแชทดังกล่าวพร้อมกับข้อความบอกว่าอ้าวทีมงาน อ๋อ

จะเยียวยากองเราเนี่ยล้านหนึ่ง
แทนการไม่เล่นละครเอาล้านหนึ่งดีกว่าเนอะ

เรื่องของเรื่องคือหนิงขอซูมกับทีมโลว่า
หาโลใหม่เผื่อไว้เพื่อความปลอดภัยของทีมในการถ่ายในอนาคต

ฉากเปิดเรื่องเนี่ยต้องใช้คนที่ทรงพลังหนึ่งฉาก

เอ้าขอเสียงคนอยากเห็นผู้จัดแม่เบี้ยเล่นละครหน่อย
เขาบอกว่าถ้าจะให้เขาเล่นนะพี่เอต้องเป็นนางเอกเท่านั้น
พี่เอบอกถ้าไม่เล่นนิงก็รับหนึ่งล้านบาทนะคะนี่

อยากเป็นนางเอกว่ะแม่ แล้วก็หัวเราะ
ถึงเวลาจริงให้นางออกเอิกนางไม่ค่อยอยากไปไหนนะ

จริงขนาดสนิทกับใครนะก็ไม่ได้ไปออกรายการนะ

แล้วแต่อารมณ์ผีเข้าผีออกของนางแต่นางไม่อยากเล่น
ก่อนไหมลองเป็นงูในแม่เบี้ยก่อนไหม

สวัสดีค่ะ